พูดถึงการไปช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
สภาพพื้นที่ยากลำบาก
แล้วส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอากาศ

ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจหรือว่าปอดเนี่ย

แล้วปรากฏว่าทีมเก็บรังนกเกาะลิบงนะครับ
ที่ไปช่วยกันหาโพรงหาปล่องนะครับ

มีคนหนึ่งที่เขาป่วยติดเชื้อปอดบวมนะฮะ
ทีมเก็บรังนกจากเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังสิบสองคน
โพรงหาปล่องเผื่อจะโรยตัวลงไปได้นะครับ
เสร็จภารกิจก็กลับไปที่จังหวัดตรังแล้ว
ปรากฏว่าเมื่อสิบแปดกรกฎาคมนะครับ
นายวิโรธคงเหลาหนึ่งในชุดทีมรังนกเกาะลิบง

ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลกันตัง

ตรวจแล้วพบว่ามีอาการติดเชื้อปอดบวม
ก็เลยต้องนอนรักษาตัวอยู่สามวันสองคืนนะฮะ
ตอนนี้แพทย์รักษาด้วยการให้ยาฆ่าเชื้อ

สุขภาพกลับมาปกติแล้ว
แต่ว่าแพทย์ก็นัดให้มาตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง

ใครที่เป็นห่วงอยู่ก็ทราบข่าวได้แล้วนะครับ

นายวิโรธบอกว่าขณะทำภารกิจค้นหาทีมหมูป่าคาดามี่ทั้ง สิบสาม ชีวิต
ตอนที่ไปนี่เขาก็ป่วยเล็กน้อยอยู่ก่อนแล้ว

ทีนี้พอเสร็จภารกิจกลับมาถึงบ้านเนี่ย
มันมีอาการไม่ค่อยดีนะครับ

ตรวจอาการแล้วบอกว่าป่วยปอดติดเชื้อปอดอักเสบ

ก็ให้กลับไปรักษาต่อที่บ้านทานยาอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวนัดมาดูเป็นระยะอีกทีหนึ่งนะครับ
อกจากนี้ทีมรังนกที่ไปทำภารกิจ
ยังมีคนป่วยอีกหนึ่งคน
แต่ก็กลับบ้านไปแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
หลังกลับจากทำภารกิจในทีมรังนกเกาะลิบงเนี่ย
ไปตรวจเลือดกันตรวจสุขภาพหมดทุกคนนะฮะ
แพทย์ก็ดูแลให้หมดแล้วนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาดีใจมากที่พอเห็นน้องออกมาแถลงข่าววันนั้น

ที่ทุกคนก็แข็งแรงปลอดภัยถึงบ้านกันเรียบร้อยหมดแล้ว นะคะ
พี่ทีมรังนกก็ฝากบอกนะฮะน้องว่าดีใจด้วยที่กลับบ้านกันได้หมดแล้ว
คือทุกคนก็ส่งแรงใจคนไปบนกันเยอะนะคุณภาคภูมิ